หน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ส่งนักเรียนเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ถอยทับเด็กนักเรียนเสียชีวิตไปสองศพ
เป็นน้องที่อยู่อนุบาลสองกับอนุบาล

ใช่บอกว่ารถกำลังจะต้องขึ้นเนินเป็นเนินเล็ก
แต่รถเสียขึ้นไม่ไหวแล้วเสียงรถมันดังมาก

แต่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่ามีพยานยืนยันว่า
คนขับรถรับส่งนักเรียนคันนี้ ตะโกนบอกให้เด็กกระโดดลงมา

ถูกต้องเด็กก็เลยกระโดดลงมา

แล้วก็ถูกทับจนเสียชีวิตไปสองศพนะครับ
วันนี้ผู้ปกครองแล้วก็ญาติญาติได้นำศพของเด็กชายธนานพเหลาโคอายุห้าปีสิบเดือน
และเด็กชายแสงชัยแทร่หมี่อายุหกปีแปดเดือน
นักเรียนชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามของโรงเรียนบ้านแม่ปัง
ออกจากโรงพยาบาลพร้าวหลังจากแพทย์ชนะสูตรศพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นำไปฝังตามประเพณีของศาสนาคริสต์ทันทีนะฮะ

หลังจากทั้งสองเสียชีวิตจากเหตุรถสองแถวรับส่งนักเรียนถอยทับเมื่อช่วงเย็นวานนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านห้วยเกียงซาง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ก็ตามความเชื่อของชนเผ่าลีซอร์นะครับ
เขาจะไม่นำศพที่เสียชีวิตพร้อมกันจากอุบัติเหตุเนี่ย

ก็เลยต้องรีบนำไปฝังทันที

ปังพร้อมกับญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อของเด็กชายแสงชัยที่เสียชีวิตบอกว่าเขามีลูกคนเดียว
ซึ่งลูกของเขาเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่
ไม่นึกว่าจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งอยากขอความยุติธรรมด้วย
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ยืนยันว่า ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนนะครับ
นายสุรชัยรักมนุษย์ ได้ขับรถสองแถวไปรับนักเรียนมาจากโรงเรียนบ้านแม่ปัง

ในรถมีเด็กอยู่ยี่สิบกว่าคนตั้งแต่อนุบาลถึงม๓
เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของพยานนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยเมื่อรถมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางขึ้นเนินเล็กน้อย
รถเกิดดับอยู่บนกลางเนินแล้วก็มีควันออกมาใต้ห้องเครื่องยนต์นะฮะ
นายสุรชัยคนขับรถลงมาจากรถแล้วบอกให้เด็กทั้งหมดที่อยู่ในรถ
กระโดดลงมา โดยบอกว่ารถจะระเบิด ทำให้เด็กในรถเนี่ยตกใจหวีดร้อง
แล้วก็พากันกระโดดลงมาจากรถ ซึ่งตอนนั้นน่ะยังมีเด็กติดอยู่ในรถ ค่ะ
อีกสี่คนนะ ที่กระโดดลงมาไม่ทัน แต่รถถอยลงมาเรื่อยแล้วก็ไหลลงไป
แล้วทับเด็กเสียชีวิตสองคนก่อนจะไหลลงไปที่ไหลทางซึ่งเป็นสวน

รถมัน ไปไม่ได้แล้วก็เลย เจ้าของลงโดดลงก่อนแล้วก็บอกให้เด็กลงลงก็เลยเด็กก็เลยกระจายลง
ช่วงนั้นรถมันดับอยู่บนเนิน อืมแล้วก็รถก็ถอยลงถอยมา เด็กก็บอกบอกให้เด็กเจ้าของเจ้าของรถบอกให้เด็กลง
โดดลง เด็กก็โดดลงมาหมดเลย โดดลงก็เลย เด็กลงก็ลงมาหมดเลยก็เลย ยังยังยังไม่ลง เด็กเด็กมี
ครับ กำลังลงลงก็เลยรถถอยมาก็เลยทับ ทับเด็กนี่แหละครับ
แล้วคุณลุงคนขับเนี่ยเขาเป็นคนเป็นคนบอกให้เด็กโดดลงใช่ไหม บอกว่ารถมันเป็นอะไรนะ ครับผม
ร่มมันจะระเบิดแล้วครับ อ๋อ มันมีควันขึ้นใช่ไหม ครับผม
แต่ว่าทีนี้ค่ะคนขับรถคันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายสุรชัยรักมนุษย์อายุหกสิบเจ็ดเนี่ยก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.หล่มโขดเขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งนะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้สั่งให้เด็กกระโดดลงจากรถ
เขาบอกว่าพอขับไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะรถดับแล้วมีควันขึ้น อ่า
เด็กที่นั่งอยู่บนรถก็เลยกระโดดลงจากรถ เขาใส่เกียร์รถค้างเอาไว้แล้วเขาลงจากรถค่ะ
บอกเด็กนักเรียนที่อยู่หลังรถว่าให้อยู่นิ่งอย่าลงจากรถ
แต่รถไหล ตัวนายสุรชัยก็เลยพยายามประคองรถให้ไปหยุดอยู่ที่ต้นลำไยที่อยู่ข้างทาง
หลังจากนั้นพอรถหยุดได้ก็มาดูปรากฏว่าหนูน้อยสองคนถูกรถทับเสียชีวิตไปแล้วเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยซ้ำ
นายสุรชัยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ เลิกขับรถตลอดชีวิตค่ะ
แต่มันคนละอย่างกับที่พยานเขาเห็นเลยนะ
คือเรื่องนี้นะครับพันธุรกิจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ได้มาติดตามดูความคืบหน้าของคดีนี้เองนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์บอกว่า
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสุรชัย
ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่เหลือก็ต้องไปว่ากันในการสอบสวนตามพยานหลักฐาน
ตามขั้นตอนกันต่อไปตามกระบวนการยุติธรรม
ส่วนการเยียวยาชดใช้นั้นเบื้องต้นมีประกันที่ทางโรงเรียน
ทำเอาไว้ให้กับเด็กทั้งสองคนนะครับก็จะได้รับ คนละหกหมื่นบาทนะ
สำหรับญาตินะครับแล้วก็มีพรบรถยนต์ของรถโดยสารรับส่งนักเรียน
ตรวจสอบแล้วพรบยังไม่ขาดนะครับก็จะได้อีกรายละ
ไม่เกินสามแสนบาท แล้วก็ยังมีเงินกองทุนจากกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ก็คาดว่าจะเป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ

ตำรวจก็ได้ปล่อยตัวให้ประกันตัวไปนะครับ
ส่วนการตกลงค่าสินใหม่ในทางแพ่งนะฮะ
ก็ต้องรอดูว่าคู่กรณีจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องมีการส่งฟ้องแพ่งกันต่อไป
ทางคดีอาญาอันนี้ตำรวจเขาก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
พบว่ามีสภาพเก่า ซึ่งมีสายไฟชำรุดทำให้เกิดการช็อต
แล้วมีควันพวยพุ่งออกมาทำให้คนขับเนี่ยตกใจ
ก็กำชับไปยังรถรับส่งนักเรียนคันอื่น
ให้ไปตรวจสอบสภาพให้ดีด้วย

สำคัญนะคะสภาพรถสภาพคนขับ

สภาพรถเก่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้เนี่ยนะ
แต่พื้นที่เนี่ยเนินเขาเชิงเขามันเยอะทางภาคเหนือเนี่ย
ก็ต้องมีวิธีการในการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า

คือคนขับก็ทำอะไรไม่ถูกเด็กก็ทำอะไรไม่ถูก